เชื่อไหมว่าในบ่อตกกุ้งมีการเล่นการพนันด้วย
ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อใช่ไหม เล่นได้ไงอะ

เนี่ยผมพูดแบบนี้พูดเล่นนะ

แต่ที่ยกตัวอย่างแบบนี้คือการพนันในประเทศไทยมันเกิดขึ้นง่ายเหลือเกิน
มันเกิดขึ้นได้กับเออกับทุกกิจกรรมเนี่ย ค่ะ

คู่ขี้คู่ขี้เอ้ามันคืออะไรไปดูฮะ
ขี้ คู่คู่นิ้วโป้งนะครับถ้าขี้นิ้วก้อยนะครับ ผม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารอเปิ่นประกาศสี่เขาค่อย อ๋อรอ รอ คู่ สนใจไหมครับ คู่ไม่เอา แล้วขี้เนาะ ขี้สองร้อยครับโต๊ะอะไรนะครับ ของปู่เหรอ โต๊ะสิบห้านะครับขี้สองร้อย
อ่า ขี้โต๊ะสิบห้า สองร้อยนะครับ

บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในคลิปเป็นช่วงที่
ลูกค้าในร้านกำลังเล่นพนัน

คือตกกุ้งมาได้เนี่ยจะมีการประกาศเชิญชวนผ่านเครื่องขยายเสียง
ให้ลูกค้าเนี่ยทายน้ำหนักกุ้งครับ
ว่าเลขท้ายของน้ำหนักเนี่ยมันจะคู่ขี้คู่ขี้
ใครทายถูกก็เอาเงินเดิมพันไป
ร้านนี้เปิดเป็นร้านอาหารแล้วก็บ่อตกกุ้งครับ
อยู่ในตะบนสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในระแวกนั้น
ว่ามีการลักลอบเล่นพนันภายในร้าน
คือที่ไหนมีการพนันเขาบอกเสียงมันจะดังเอะอะโวยวาย
เพราะมันมีการลุ้นสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านเขา
กระทั่งคืนวันอาทิตย์ขอไปฮะคืนวันอังคารที่ผ่านมา

แล้วก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ห้าคน
เป็นนักพนันสี่ส่วนอีกคนคือนายสรรพสิริอินทรภาษี
เป็นผู้จัดการให้มีการเล่นนะฮะเรื่องของการพนัน
แล้วก็มีการยึดของกลางได้จำนวนนึงด้วย
เบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันกับพวกที่หลบหนี
ลักลอบเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็นำตัวส่งดำเนินคดีแล้วนะครับ

ยกนิ้วบอกเลยเอาคู่เอาขี้นะ
เรื่องแบบนี้อย่าทำผิดกฎหมายนะคะ